คุณผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้มาร้องทุกข์กับสื่อมวลชนบอกว่า
แฟนหึงหึงแล้วตีตีจนขาหัก
คุณผู้ชมครับตกลงจะเยียวยาค่ารักษาพยาบาลกัน
แต่สุดท้ายก็หายเงียบครับ
คุณผู้ชมครับผู้หญิงที่ใช้เฟซบุ๊คคนนี้นะครับ
โพสต์ข้อความนี่แล้วก็โชว์นะครับ
แล้วก็ไม่รับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลปล่อยให้ดูแลตัวเองครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปคุยกับนางสาวบัวนะครับเป็นนามสมมุตินะครับ
คุณผู้ชมอายุยี่สิบสามปีเป็นผู้เสียหาย
เล่าบอกว่า คบกับแฟนมาสองปีกว่าวันเกิดเหตุวันสงกราน
เมษายนเธอไปเล่นสงกรานแล้วก็มีผู้ชายมาขอเฟซบุ๊ก
แต่เธอบอกเธอไม่ได้คิดอะไรนะแต่พอตกดึกเนี่ยแฟนเห็นเฟซบุ๊คว่ามีประวัติโทรเข้า
แต่เธอไม่ได้รับสายก็เลยปลุกเธอมาถามแล้วก็ลงมือทำร้ายเลย
ทำร้ายยังไงใช้ไม้ตะพดครับแล้วท่อเหล็กทุบตีครับ
เธอไม่ได้ขัดขืนนะครับเพราะยอมรับว่าทำผิดเอง
เมื่อแฟนอารมณ์เย็นลงนะครับก็ขอโทษแล้วพาเธอไปทำแผล
แต่ก็ไม่ได้ดูแลนะแล้วก็ออกไปเล่นสงกรานทุกวัน
จนวันที่สิบหกเมษายนแฟนเนี่ยจะออกไปนอกบ้านเธอก็อยากจะไปด้วย
แต่แฟนโมโหครับแล้วก็กระทืบเธอซ้ำอีก
คราวนี้เจ็บหนักเลยครับมีแผลทั้งตัวหน้าแข้งก็โดนตะปูเจาะนะครับ
ข้อเท้าขวาก็หักต้องเข้าเฝือก
นางสาวบัวเล่าต่อครับบอกนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ที่เธอเป็นที่ระบายอารมณ์ของแฟน
ช่วงหลังนะครับหลังมาเนี่ยการคบหากันกับแฟนเนี่ย
อารมณ์รุนแรงขึ้นแล้วโมโหร้าย
ครั้งหนึ่งเมื่อปีสองพันร้อยหกสิบสี่ครับทะเลาะกันตอนไปเที่ยว
ต่อยครับจมูกผิดรูปไปเลยต้องทำจมูกใหม่
ปีต่อมา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถูกมีดฟันหัวครับ
เธอบอกเธอหนีจากผู้ชายเนี่ยไปขี่รถจักรยานยนต์ตามจิกหัวนะครับ
ลากไปกับถนนอีกล่าสุดถูกทำร้ายสองครั้งติดติด
ในช่วงสงกรานนี้แหละครับถือว่าหนักมากแล้ว
ที่ผ่านมายอมทนเพราะคิดว่าจะเปลี่ยนนิสัยเขาได้
แล้วอีกอย่างครอบครัวแฟนดีกับเธอฮะ
หลังเกิดเรื่องแฟนติดต่อมาบอกเดี๋ยวจะรับผิดชอบนะ
แต่พอนัดคุยกันพร้อมหน้านะครับผู้ใหญ่ก็ไม่มา
นอกจากนี้นะครับยังมีเงินที่แฟนให้เธอกู้ยืมมาสี่หมื่นบาท
บอกเดี๋ยวจะโอนให้ก็เงียบอีกเหมือนกันลองฟังเสียงเธอครับ
หมดสงการแล้วอะพี่จะเป็นคนดี พี่จะไม่แบบว่าจะไม่ออกไปเที่ยวแล้วจะอยู่กับหนู
พี่ขอเริ่มต้นใหม่แบบว่าพี่จะเปลี่ยนตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูก็เลยโอเคแบบว่าให้อภัยค่ะ
พอวันที่สิบหกตื่นมาเขาก็เวียเขาก็แบบโมโหใส่หนู
แบบทำร้ายร่างกายหนูอีกรอบหนึ่งอะค่ะหนูก็เลยให้ที่บ้านมารับ
และที่หนูทนอยู่ก็คือหนูเป็นคนที่มีปัญหาครอบครัวใช่ไหมคะ
คือหนูไม่มีพ่อไม่มีแม่ค่ะแม่แต่ว่าแม่ก็คือไม่ได้เลี้ยงอะค่ะ
หนูอยู่กับป้าค่ะครอบครัวเขาดีเขาแบบว่าอบอุ่น
แต่ครอบครัวเขาคืออบอุ่นนะคะ

เล่าบอกว่าสาเหตุมาจากเขาเนี่ยหึงหวงเพราะแฟนแอบไปคุยกับคนอื่นไง
เขาจับได้หลายครั้งแล้วก็ให้อภัยล่าสุดก็เกิดขึ้นอีก
ยอมรับแหละว่าลงไม้ลงมือจริงเพราะรับไม่ได้
ทั้งที่คอยดูแลเลี้ยงดูทุกอย่างนะครับ

ส่วนเรื่องค่ารักษาเนี่ยเขาบอกเขาจ่ายให้แล้ว สองพันห้าร้อย ครับ

อยากเลิกแล้วคือว่าเดี๋ยวผมจะ ชดใช้ค่าเสียหายให้ผมว่า
ขอโทษขอก็คุยกับเขาแล้ว
คือว่าถ้าจะถ้าไม่มีเรื่อง ผู้ชายนี่ผมก็จะไม่เคยทำอะไร
เพราะว่าผมขอเรื่องเรื่องผู้ชาย
พี่ ค่ะ ฟังนะ ค่ะ คนไม่ไม่ตาม
ผมเป็นลูกผู้ชายพอครับแต่ผมทำอะผมรับผิด
หลังจากนี้ก็จะคุยกันนะครับ
จะคุยกันชดใช้ค่าเสียหายตามที่ตกลงกันไว้
แต่สิ่งที่พูดกันอย่างหนึ่งคือ
ไม่มีการกลับไปคบกันอีกแล้วครับ